แต่ทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยนะคะเขาก็มีการเปิดเผยว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยสังหารหมู่อย่างโหดเยี่ยม
ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งยิงทิ้งทั้งฆ่าตัดหัวที่ฟาร์มเกษตรทางภาคใต้ของอิสราเอล
คนก็ยิ่งกลัวกันไปใหญ่ในขณะที่ฮามาสเองออกคลิปโต้เหมือนกันนะคะ
เพราะกลุ่มฮามาสเนี่ยมีการปล่อยตัวประกันแม่ลูกชาวอิสราเอล
ซะด้วยซ้ำอันนี้เขาโต้กันแล้วสองฝั่งนะคะ

โศกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงยืนยันนะคะว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยทหารอิสราเอล
ได้มีการเข้าเคลียร์พื้นที่ฟาร์มเกษตร
คิบุสเคฟาอาซาทางภาคใต้ติดกับพรมแดนฉนวนกาซา
หลังจากถูกกลุ่มฮามาสบุกสังหารอย่างเฮี่ยมโหด
ในวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
โดยโฆษกองทัพอิสราเอลยังบอกด้วยนะคะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ย
ตัดหัวเด็กแล้วก็จ่อยิงคนในครอบครัวของเด็กจนเสียชีวิตทั้งหมด

จุดไฟเผารถยนต์หลายคันจนได้รับความเสียหาย
ก่อนจะนำร่างผู้ตายที่ถูกสังหารอย่างเฮี่ยมโหด
ออกมาวางเรียงไว้ที่ฟาร์มสร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง
หลังจากโฆษกของกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงเรื่องนี้
ฮามัสแถลงโต้ทันทีเลยนะคะเมื่อคืนนี้เองค่ะ
กลุ่มฮามาสเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งนะคะ
ที่เป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูง
ว่าน่าจะเป็นนักรบในสังกัดฮามาส
นำตัวหญิงชาวอิสราเอลหนึ่งคนแล้วก็เด็กอีกสองคน
มาปล่อยไว้ในพื้นที่ใกล้กับแนวรั้วที่เป็นเขตแดนระหว่างอิสราเอลกับฉนวนกาซาค่ะ
ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถูกซูมถ่ายจากระยะไกลนะคะ
แสดงให้เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่กำลังเดินเข้าไปกอดเด็กน้อย
ที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากเขตสงคราม
แล้วก็มีกลุ่มนักรบที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนักสู้ของกลุ่มฮามาสเนี่ย
กำลังเดินออกไปหลังจากปล่อยตัวประกันเอาไว้นี่ภาพนี้เลยนะคะ

หญิงคนนี้และเด็กทั้งสองคนเป็นชาวอิสราเอลและเป็นแม่ลูกกัน
ทั้งคู่ถูกคุมตัวตั้งแต่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
และเพื่อเป็นการตอบโต้ข้อกล่าวหาของทางการอิสราเอล
ว่าพวกเขาพุ่งเป้าไปที่พลเรือนสังหารพลเรือนสังหารเด็กผู้หญิงอย่างโหดเยี่ยม
ก็เลยปล่อยคลิปนี้ออกมาให้เห็น
ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าคลิปนี้ถูกถ่ายเมื่อไหร่
แต่ก็เป็นคลิปที่ทางฮามาสออกมาใช้โต้
กรณีโฆษกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงเรื่องความโหดเยี่ยมของกลุ่มฮามาส
อิสราเอลเองก็ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ด้วยนะคะ ครับ
สื่ออิสราเอลบางส่วนมองว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่า
และเป็นโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มฮามาส
ที่อยากจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาประชาคมโลก
จริงถ้าเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีคือทางฮามาสเองเขาก็ใช้ช่องทางโซเชียล
ใช้ช่องทางในการที่จะเหมือนกับ ชี้แจงบอกเล่าเรื่องราวของฝั่งเขาอยู่เหมือนกัน
มีคนบางคนเอาคลิปมาแปลด้วยนะคะว่ามีบางคลิปที่ฮามาสเนี่ยพูดกับตัวประกันว่า
ใจเย็นคุณปลอดภัยเราไม่ทำร้ายคุณอะไรแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบแล้วก็แปลต่างด้วย
แต่อย่างที่บอกทั้งสองฝ่ายมีการปล่อยคลิปมีการชี้แจงในมุมของตัวเอง
ก็จะเห็นสภาพบ้านเรือนถูกทิ้งระเบิดจนได้รับความเสียหายทั้งหลัง
มีบ้านเรือนอีกหลายหลังถูกจุดไฟเผาไหม้วอด
แล้วก็มีศพผู้เสียชีวิตอยู่ใต้เศษซากปรักหักพังเป็นจำนวนมากนะคะ
บรรยายบอกว่ามันเป็นความสับสนวุ่นวายที่สุด
มันคือบ้านทั้งหลัง มีที่นอนที่พวกเขานอน
แต่เขาติดอยู่ตรงนั้นไซส์ที่นี่เต็มไปด้วยกลิ่นของศพ
พวกเขายังอบพยพออกไปไม่เสร็จเลย
ฉันไม่เคยเห็นบ้านหลายหลังอยู่ใกล้กันแล้วถูกทำลายด้วยขีปนาวุธขนาดนี้
บ้านหลังนี้ถูกเผาจนเกรียม มีตัวประกันชาวอิสราเอล สิบห้า คนถูกควบคุมตัวอยู่ที่นั่น
และท้องถนนยังคงมีถุงใส่ศพและกองเลือด
นี่ค่ะเป็นคลิปนี้นะคะ เธอก็บรรยายเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ที่เบเอรีนะคะ
คือมันจะมีทั้งรัฐและเอกชนเป็นเจ้าของลักษณะเป็นนิติบุคคลนะคะ
ก็จะทำการผลิตแล้วก็แบ่งปันผลกำไรให้กับสมาชิก

เขาบอกว่ามันจะมีชุมชนที่รวมอยู่ด้วยกันตรงจุดเดียว
แล้วก็จะมีพื้นที่ทำการเกษตรที่แผ่ขยายออกไป
เป็นการตั้งชุมชนเกษตรกรรมที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน
คือตั้งชุมชนในรูปแบบวงกลมแล้วก็ขยายวงออกไป
ส่วนพื้นที่ที่ล้อมอยู่จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะหน้าตาก็จะแตกต่างกัน

เป็นคลิปพลร่มบินที่เป็นกองกำลังของกลุ่มฮามาส
แต่ปรากฏว่าบุกบินเข้าไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูง
เลยเกิดไฟช็อตแล้วก็เกิดเปลวไฟลุกไหม้
นี่ไงค่ะไหนขอดูอีกรอบได้ไหมฮะ

แล้วคงไปเกี่ยวเข้ากับเสาไฟก็มีรายงานว่า
ทหารของฮามาสรายนี้เสียชีวิตนะคะเนี่ยค่ะ

จำนวนชาวต่างชาติที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ

จากเหตุการณ์สู้รบกันที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส

ยอดชาวต่างชาติที่ถูกฆ่าถูกลักพาตัวหรือสูญหาย
จากภาวะสงครามที่เกิดขึ้น
มิ้นคุณผู้ชมดูหน้าจอสิครับเนี่ย

อันดับหนึ่งคือเรามีเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน
และถูกจับเป็นตัวประกันอีก สิบหก คน

แต่ว่าเขายังไม่ได้มีรายงานว่ามีใครสูญหายหรือว่าถูกจับเป็นตัวประกัน

โอ้โหเหตุการณ์นี้คือหลายประเทศเนี่ยพลเมืองถูกจับตัวไปสูญหายบ้างเสียชีวิตบ้าง
มาคือฝรั่งเศสครับมีเสียชีวิต สิบเอ็ด สูญหาย สิบแปด
เนปานเสียชีวิต สิบ
อาร์เจนตินา ตาย เจ็ด สูญหาย สิบห้า รัสเซียครับ ตาย สี่ สูญหาย หก สหราชอาณาจักร
ตายสี่แคนาดาตายสามหายอีกสามเม็กซิโกโคลัมเบียครับถูกจับเป็นตัวประกัน
ประเทศละสองคนตามข้อมูลที่เห็นหน้าจอนี้นะฮะ
หวังว่าตัวประกันทุกคนจะยังปลอดภัยและจะได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วนะฮะ
ขณะที่ตัวเลขแรงงานไทยในอิสราเอลที่เสียชีวิตจากเหตุสู้รบตอนนี้นะครับ
มีจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะฮะ ใช่ค่ะ ซึ่งหลายครอบครัวก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ย
รู้แล้วล่ะว่าความหวังมันไม่เหลือแล้วแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ
อยากจะได้ร่างของคนไทยที่เสียชีวิตเนี่ยกลับมาประกอบพิธีทางความเชื่อ
คืออย่างน้อยไม่ได้เจอแบบมีลมหายใจขอได้จับได้เจอได้เห็นร่าง
เอาร่างเขากลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยก็ยังดีที่สุดนะคะ
มีการสู้รบกันอยู่นะคะคุณชินไทยสันเทียค่ะ
แรงงานไทยในอิสราเอลที่ซื้อตัวเครื่องบินกลับมาเองเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับการจัดการศพนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตในพื้นที่สู้รบเป็นจำนวนมาก
ทหารอิสราเอลเองก็อยู่ระหว่างการเข้าสำรวจในพื้นที่ต่างๆแล้วก็แคมป์คนงาน
เบื้องต้นถ้าผู้เสียชีวิตเป็นชาวอิสราเอลเนี่ยทางการก็จะดำเนินการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลทันที
แต่ถ้าเป็นผู้เสียชีวิตสัญชาติอื่นหรือเป็นกลุ่มฮามาสศพจะถูกนำไปใส่ถุงซิปล็อกมัดเอาไว้แล้วเก็บอยู่ในห้องเย็น
จะยังไม่มีการเคลื่อนย้าย เพื่อรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล เพราะวันเกิดเหตุไม่มีใครพกเอกสารหรือพาสปอร์ตที่จะยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ ผู้เสียชีวิตนะครับทุกสัญชาติ ยกเว้นอิสราเอลเขาพิสูจน์ตัวตน
จะทำพิธีกรรมทางศาสนาของเขาเลย ทีนี้เป็นต่างชาติไทยเวียดนามฟิลิปปินส์พม่าลาวพวกนักศึกษาอะไรถ้ามีหรือว่าเป็นฮามาสเขาจะใส่ถุง แล้วก็มัดเขาเอาไปไว้รวมกันแยกจากคนบ้านเขาแล้วก็เป็นห้องเย็น
เพราะว่าเกิดเหตุในวันที่เสียชีวิตน่ะไม่มีใครพกเอกสารติดตัวครับ
โดยรัฐบาลไทยเองก็ได้มีการประสานทางอิสราเอลนะคะให้เร่งดำเนินการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพื่อที่จะได้รับร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาให้ญาติญาติได้ประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ